ปรากฏว่าคลื่นสูงประมาณสามเมตร
แล้วก็พัดเข้าฝั่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งช่วยเหลืออพยพชาวบ้านเนี่ย
ให้เขาไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยดูสภาพคลื่นสิคะ
บริเวณชายทะเลแม่รำพึงหมู่ห้าตำบลแม่รำพึงอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
เกิดคลื่นลมแรงเนื่องจากอิทธิพลอิทธิพลของปลาบึกคลื่นเนี่ยสูงกว่าสามเมตร
ซัดเข้าหาบ้านเรือนประชาชนที่เขาอยู่ติดทะเล
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งให้การช่วยเหลือโดยด่วน
และเบื้องต้นมีการอบพยพชาวบ้านไปแล้วกว่า สี่สิบ หลังคาเรือนนะคะ
ให้ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ทำการอบตแม่รำพึงเป็นการชั่วคราวก่อน
แล้วก็เฝ้ารอดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่ง
จากที่ทีมข่าวของเราไปสำรวจพื้นที่ชายทะเลอำเภอบางสะพาน
ปรากฏว่าคลื่นสูงสามเมตรซัดเข้าหาฝั่ง
แล้วก็ทำให้ถนนเลียบชายทะเลเนี่ยค่ะเต็มไปด้วยกองขยะนะคะ
โดยเฉพาะถนนเส้นเลียบชายทะเลแม่รำพึงแล้วก็ถนนเลียบชายทะเลบ้านกรูด
แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของที่บางสะพานเนี่ยโดนคลื่นซัดมาจนถึงถนนแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเร่งเคลียร์พื้นที่เป็นการด่วน
อันนี้คือที่ประจวบนะคะ ส่วนที่ชุมพรค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเนี่ยก็มีการแถลงข่าว
ที่ชุมพรเนี่ยนะคะ มีฝนตกหนักประมาณร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ซึ่งได้รับรายงานจากในอำเภอทั้งแปดอำเภอค่ะ
ว่าแต่ละพื้นที่มีฝนตกแล้วก็มีตกหนักบางพื้นที่
ประกอบกับมีลมแรงบางพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะที่อำเภอสวีอำเภอหลังสวน
อำเภอทุ่งตะโกอำเภอละแม
โดยคลองสำคัญสำคัญต่างๆเนี่ยมีการพร่องน้ำเอาไว้เตรียมพร้อมแล้ว
แล้วก็ยังคงรับปริมาณน้ำฝนได้
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายจากอุทกภัยแล้วก็ดินโคลนถล่มนะคะ
ซึ่งตอนนี้เองทางจังหวัดก็ได้อบพยพพี่น้องประชาชน
ทั้งหกอำเภอที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ให้มาอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวทั้งหมด สามสิบเก้า จุดแล้ว
แล้วก็มอบหมายให้หัวหน้าส่วนราชการลงพื้นที่ไปตามจุดต่างเลย
ไปตรวจเยี่ยมไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ศูนย์พักพิง
สำหรับบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากแรงลมนะคะ
ทางราชการก็กำลังนำกำลังเข้าไปสำรวจให้ความช่วยเหลือตามลำดับ
ส่วนระบบการสื่อสารไฟฟ้าเส้นทางคมนาคม
ตอนนี้อยู่ในภาวะปกตินะคะ

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รับเรื่องตลอด ยี่สิบ สี่ชั่วโมงเลยนะคะครับ